บุรีรำนะคะสองสามีพันรยาเขาปล่อยเงินกู้
ทางฝั่งของภรรยาเป็นคนไทยสามีนี่เป็นชาวต่างชาตินะคะ
จากนั้นปล่อยเงินกู้ให้ลูกหนี้รายหนึ่งสองแสนบาทนะคะ
หนี้รายนี้ขาดการส่งดอกเบี้ย๑เดือนเท่านั้นเอง
สองสามีภรรยาไปทำร้ายร่างกายถึงบ้านเลยนะคะ
ซึ่งทำให้ญาติญาติเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็ถ่ายคลิปช่วงหลังจากเกิดเหตุการณ์ไว้ได้นะคะ
เป็นช่วงที่เขาโตเถียงกันไปดูคลิปกันค่ะ ไปเลยไปโรงพักไปคุยกัน สิไปสิไปคุยกันเรื่องหยังล่ะคุยกันเรื่องนี้นะ คุยกันเรื่องนี้คุยกันเรื่องตี ทั้งเรื่องนี้ทั้งเรื่องตี้เพราะว่าเรื่องนี้มันบ่ส่งดอกตนบ่ส่งมาโดนแล้ว ข่อยก็ข่อยก็ตาม แต่ยังว่ามันบ่มี ตนบ่ส่งกับยายเราสิรับใส่อยู่หรอวะ
นะคะระหว่างญาติของลูกหนี้ซึ่งถูกทำร้ายร่างกายไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับ
เจ้าหนี้เป็นสองสามีภรรยา
ภรรยาเนี่ยเป็นชาวไทยสามีเป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ

หรือว่าเรื่องที่เข้ามาทำร้ายร่างกายกันดี
โตเถียงกันไปกันมาแบบนี้นะคะ
นี่เป็นคลิปค่ะที่ชาวบ้านอยู่ในเหตุการณ์

เป็นเหตุการณ์หลังจากชาวไทยหญิงชาวไทย
พาสามีต่างชาติไปทวงเงินกู้

ค้างจ่ายทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย
เขาบอกนะลูกหนี้ขออภัยนะคะเจ้าหนี้
เขาบอกว่าค้างมาสองเดือนลูกหนี้ไม่มีให้
ชายชาวต่างชาติเขาเข้าไปทุบตีลูกหนี้

ขอให้ไปเจรจากันที่โรงพักเพื่อที่จะตกลงกัน

ในตำบลหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วนายสมชาย
วระทงชัยอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นลูกหนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกาย

ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองบุรีรำ

เหตุการณ์ที่ตัวเองถูกทำร้ายร่างกาย

ขณะที่ตัวเองให้อาหารหมูอยู่ในคอกหลังบ้าน
จู่นางน้อยกับสามีชาวต่างชาติ
เป็นเจ้าหนี้บุกเข้าไปทวงเงินกู้ที่ค้างพร้อมกับดอกเบี้ย
แต่ตัวเองก็บอกไม่มีให้

ตบเข้าที่ท้ายถอยและศีรษะสามครั้ง

แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้หลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะ

เหตุการณ์นี้ต้องย้อนไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
นายสมชัยลูกหนี้คนที่ถูกทำร้ายร่างกาย

ไปกู้เงินนอกระบบจากนางน้อยกับสามีชาวต่างชาติสองแสนบาท
โดยตกลงว่าจะชำระดอกเบี้ยร้อยละสามต่อเดือน
ที่ผ่านมาส่งดอกเบี้ยอัตราร้อยละสามต่อเดือนคิดเป็นเดือนละ หกพัน บาท
ผ่อนเงินต้นครั้งละ ห้าหมื่น บาท

ทำให้ปัจจุบันยอดหนี้คงเหลือ
แบบนี้จนกว่าเงินต้นจะหมด
ต่อมาค่ะเริ่มประสบปัญหาทางการเงิน
และค้างชำระดอกเบี้ยเขายืนยันบอกค้างแค่เดือนเดียวนะ
ซึ่งจะครบส่งดอกเบี้ยอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ซึ่งก็จะเป็นสองเดือนรวมแล้วก็ต้องจ่าย หกพัน บาท
โดยได้แจ้งนางน้อยไปแล้วว่าหากได้เงินจากการขายหมู
จะรีบเอามาชำระทั้งดอกเบี้ยและตัดยอดเงินต้นด้วย

ยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมเลย
และแถมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะรีบเอามาคืนก่อนยี่สิบสี่แน่นอน
นางน้อยกับสามีบุกมาทวงถึงบ้านนะคะ
ซึ่งยืนยันว่าจะจ่ายให้ครบตามจำนวนที่กู้ยืมไปอย่างแน่นอน
เอาฟังเสียงลูกหนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
ตลอด แล้วก็ล่าสุดนี่ก็ค้างเขาสองเดือน ซึ่งไม่มีเงินแต่เรานัดเขาบอกว่าเราขายหมูก่อน เราจะหาเงินให้ มีครับมี ไหมคะ
ดอยู่หนึ่งแปลงโฉนดนั้นประมาณหนึ่งงานครับโฉนดเป็นชื่อผมเองที่ประกันให้กับเขา ทุกอย่างเราก็มีประกันที่เราก็มีให้แล้วจะกลัวอะไรครับ ดอกผมก็จ่ายมาตลอดผมไม่ได้หนีอะไรของสามคำแล้วก็เอามือทุบทุบที่ คอกับไหล่ตรงเนี้ยนะ
จากเหตุการณ์ที่เจ้าหนี้บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามีเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะคะเขาเนี่ย

นางน้อยเนี่ยเคยให้ลูกน้องมายึดเครื่องอัดฟางของน้องชายไปด้วย
เขาบอกว่าทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
เพราะว่าญาติญาติไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกู้ยืมเงิน
หากเห็นว่าผิดนัดไม่ชำระหนี้ตามสัญญานางน้อย
ก็สามารถฟ้องสารบังคับคดีได้นะคะ

พยายามติดต่อนางน้อยผ่านทางโทรศัพท์นะคะ

ไม่พร้อมจะให้ข้อมูลไม่อยากเป็นข่าว
แต่พร้อมที่จะไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเท่านั้น

ก็คือตบที่ไทยทอยแล้วก็ศีรษะเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้ส่งตัวในสมชายไปตรวจร่างกายแล้ว

ก่อนที่จะเรียกคู่กรณีมาให้ปากคำพร้อมกันอีกครั้งค่ะ